พิเศษสุดจริงค่ะคุณผู้ชมได้เห็นตอนต้นแล้วนะคะ
เราได้ตัดบางช่วงบางตอนของภาพยนตร์ที่ทุกคนรอคอย
หน้าขี้สองมาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แล้ววันนี้พิเศษสุดจริงเลยใช่ไหมคะเชอรี่
ใช่ค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะแน่นอนว่าเรานั่งเรียงกันเป็นตับแบบนี้

ขอต้อนรับนะคะคุณแต้วนัทพรนะคะเจ้าแม่นักขี้ของเรา
และคุณบีบีเอกนารีทายาทของผู้กำกับชื่อดังพี่อ๊อฟพงพัฒน์สวัสดีค่ะ

ด้วยความรักและแรงศรัทธาคุณผู้ชมขานาคีสองกลับมาแบบ เปรี้ยงปังอย่างแน่น

วันนี้เป็นวันแรกที่ภาพยนตร์เรื่องนาคีนะคะนาคีสองเข้าฉายลงลงวันแรก
คุณผู้ชมค่ะจะบอกนิดนึงมหาสารคามสตูนขอนแก่นรอบแรกเต็มหมดแล้ว
ต่อแถวกันยาว เหยียดเลยคุณผู้ชมค่ะใช่ค่ะ

รู้สึกยังไงบ้างคะกับรอบสื่อมวลชนที่ผ่านมา?
ฟีดแบ็คเห็นบอกว่าดีเลิศประเสริฐศรีเล่าเลยค่ะแต้ว
ดีค่ะดีวันนั้นมีกำลังใจมาเยอะมาก
แล้วก็สิ่งที่ลุ้นไปกว่านั้นคือ feedback หลังจากที่แบบ
ภาพยนตร์ออกไปแล้วค่ะ ก็มีTwitter อะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบ ค่ะ
รอบนี้ภาคนี้เปลี่ยนเป็นภาพยนตร์แล้ว
ก่อนหน้านี้ประมาณปีห้าเก้าหลายคนอยู่บ้าน
แต่ว่าภาคนี้เปลี่ยนเป็นภาพยนตร์และที่สำคัญมีอีกสองนักแสดง
ตัวแม่เหล็กของวงการเลยนะคะทั้งณเดชนคุกิมิยะแล้วก็ยายาอุรัสยา
มาร่วมเล่นในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย

เออค่ะคุณ ว้าวหลายหลายเลยค่ะ
ว่าวเยอะมากก็เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับยาย่าด้วย
แต่ว่าต้องบอกว่าแบบน้องทำได้ดีมากค่ะ
แล้วความที่เป็นละครแล้วเปลี่ยนมาเป็นภาพยนตร์เนี่ย

เป็นไงบ้าง แต่ว่าความยากมันอยู่ที่เอ่

คือหลาย ๆ คนแบบว่า อุ๊ยเนี่ยละครจบไปแล้วจะเล่ายังไงต่อ
ใช่แต่ว่าต้องบอกว่าในบทเนี่ยก็คือพอเป็นภาพยนตร์

คือเราก็จะแบบเอาคนดูให้อยู่ภายในแบบเวลาที่ที่ หนัง on air กำหนด

คุณผู้ชมคะดิฉันเนี่ยจัดรายการไปดิฉันก็แบบว่ามองหน้าแต้วไป

นอกจากนี้คุณผู้ชมค่ะภาพยนตร์เรื่องนี้เกี่ยวกับความเชื่อเนาะ
ความลี้ลับอย่างนี้ในกองภาพยนตร์เจอเรื่องนี้กันบ้างไหมคะ?

เจอเยอะเหมือนกันค่ะคือเหมือนนักตัวนักแสดงเองแล้วก็ตัวทีมงานเอง
คือบางคนอาจจะเชื่อบางคนจะไม่เชื่อคือมันมีเรื่องลื้อลับ

นี่พูดปุ๊บมาปั๊บเลย
เกิดขึ้นเยอะค่ะเหมือนที่เหมือนเคยพี่อีทโปงลางนะคะเขาเคยให้สัมภาษณ์ไปว่าเหมือนเขาไปพูดท้าทาย

ว่าทำหน้าที่อะไรในกองนี้บ้าง

ค่ะเพราะว่าหนังมันเหมือนเขาเรียกว่า
เหมือนเป็นสิ่งใหม่สำหรับสำหรับเราเนาะ

จบมาหมาดๆจากอเมริกาใช่ไหมคะ
อสเตรเลียค่ะแต่ไปเรียนต่อเพิ่มเติมที่ด้าน

เพราะว่าเหมือนไปช่วยแซมในความคิดใหม่ค่ะ

คือไม่ไม่เสียความเป็นแบบฝีมือคนไทยแล้วคือ

บอกว่าเทียบสเกลต่อสเกลเลยนะคะ

กับตัวพญานาคเองเนี่ยเดี๋ยว
กลับมาคุยกันต่อนะคะกับนาคี
อย่างที่บอกไปความรักความศรัทธาเบรกที่แล้วเนี่ย

เทียบกันช็อตต่อช็อตเลยกับตัวพญานาค

เห็นบอกวัดตั้งแต่ลูกตาเลย
คือเป็นความตั้งใจของพี่อ๊อฟตั้งแต่แรกแล้วค่ะ

แววตาต้องสื่ออารมณ์แล้วก็มี
ลมหายใจที่เหมือนแบบเป็นตัวแสดงจริง
คือจังหวะการหายใจของตัวพญานาคกับตัวเจ้าแม่นาคีคือแต้วเนี่ยจังหวะเดียวกัน
ต้องต้องแบบมีการไปถ่ายทำที่หลังเพื่อให้แบบมา sync กันเป็นภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ละเอียดขนาดนี้ถามบีบีดีกว่าค่ะว่าลงไปเท่าไหร่ จ่ายไปเท่าไหร่คะในการนี้เปย์ไปเท่าไหร่เลยพูด
ตัวเลขเคาะมา ค่ะ ตัวเลขไม่ค่อยมั่นใจ เพราะว่า หนึ่ง ฝ่ายฝ่ายบริหารจะเป็นคนทำจัดการนะคะค่ะ ค่ะ

ถามเรื่องนี้ดีกว่าความคาดหวังดีกว่า

คาดหวังไว้สักกี่ร้อยหรือว่า

โอ้โหพูดยากเนอะเพราะว่าก็ต้องอยู่ที่ว่า

เราก็ยังไม่รู้กันเลยแต่ว่าเท่าที่รู้มาเนี่ย

ตอนนี้ภาคอีสานตอนนี้แบบโหลง
เขาชอบไม่ชอบอะไรยังไงตรงไหน

อยากจะให้มันถึงร้อยล้านสองร้อยสามร้อยล้านไปเลยอย่างนี้

อันนั้นเป็นเรื่องของ ใช่ผู้จัดอะไรอย่างนี้มากกว่า ฝ่ายบริหารได้แน่

นะคะ นะคะแล้วอย่างนี้ฝากเลยละกันนะคะอ้อนโอดอ้อม
ใจของแฟนนะคะฝากให้เลยแล้วกันนะคะ

ค่ะก็เจ้าแม่นาคีนะคะ
แล้วก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนาคีสองด้วยนะคะ
วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่เข้าโรง
ก็อยากจะให้พี่น้องชาวไทยไปดูค่ะ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อของคนไทยนะคะ
รับรองว่าสนุกลุ้นตื่นเต้น
แล้วก็ที่สำคัญประทับใจไปกับความรักครั้งนี้
แต้วเพิ่งไปเจอที่โรงพยาบาลเนาะก็ยัง อยู่ ยังพูดหรืออะไรอย่างเงี้ย ใช่
แต่พอเจอล่าสุดที่รอบสื่อไปให้กำลังใจ
ตกใจ ตกใจว่าอุ้ยพูดเก่งมาก
ค่ะ แล้วก็แบบ อ้อมากด้วยค่ะ

กำลงกำไรให้กับพี่แดนหมดขอบคุณบีบี ให้ให้ไปหมดแล้วนะคะ
ช่วยกันไปดูหนังนะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่อ๊อฟ
ขอฝากอีกครั้งสั้นเป็นภาษาอีสานหน่อยได้ไหมคะ
เชิญค่ะ เตรียม โอ้ย โอ้ย

สำเนียงได้อยู่นะคะ เจ้าแม่นา

ซีจีขั้นเทพรวมไปถึงความตั้งอกตั้งใจ
ของผู้กำกับและนักแสดงทุกคนนะคะ

ลาไปก่อนแล้วกับบันเทิงไทยรัฐสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ